พบกับการประชันกันของสุดยอดคู่รักนักร้องลูกทุ่ง

กับเรื่องราวความรักและความลับของเขาและเธอ

และภารกิจหวานเสียวฮากระจาย
คู่ไหนจะผ่านเข้าไปลุ้นเงินล้าน
ติดตามชมได้ในรายการศึกสุดที่รัก
เสาร์นี้สี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวี